ยังไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวผ้าพันคงผ้าพันคออาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ภาคกลางมากนัก

บอกได้เลยว่าใครอยากจะไปเที่ยวทะเลช่วงนี้ไปกันเลย
เพราะว่าฝนน้อยถึงน้อยมาก
คลื่นในทะเลก็สูงประมาณสักหนึ่งเมตร
ห่างฝั่งออกไปหรือว่าตอนใต้ของประเทศเนี่ยนะคะ
ก็อาจจะมีคลื่นสูงบ้างบางพื้นที่นะคะ

สีฟ้าสดใสแบบนี้คือคลื่นไม่สูงมากนัก

ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวภาคเหนือ

เรามาดูดีกว่าเส้นทางทัวร์ภาคเหนือที่จะต้องใช้ความระมัดระวัง
ป้องกันเรื่องของการขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ
นั่นก็คือเส้นทางขึ้นดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
เส้นทางนี้นะคะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะมีความลาดชันคดเคี้ยว
มีหมอกหนาถนนลื่นด้วยแล้วก็เส้นทางที่สองนะคะ
ก็คือทางขึ้นลงดอยสุเทพเส้นทางนี้ก็มีโค้งนับร้อยเลยทีเดียว
มีเลนเนี่ยนะคะสองเลนที่แคบแล้วก็ชัน
นักท่องเที่ยวนับหมื่นคนเลยค่ะที่ใช้เส้นทางนี้
เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มความชำนาญในการขับรถเส้นทางที่สามคือทางขึ้นลงดอยอ่างขาง
คดเคี้ยวแล้วก็สูงชันหลายจุดเนี่ยเป็นโค้งหักศอกด้วย
ยังไงเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถ
เส้นทางที่สี่นะคะก็คือลงใต้ไปดูเลยนะคะ
บริเวณระหว่างบางสะพานแล้วก็บางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคีรีคันและอีกหนึ่งเส้นทางเตือนกันค่ะก็คือโค้งปรับ
ที่บริเวณบ้านคอเอนจังหวัดภูเก็ตนะคะ

ต้อนรับปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ